ตอนนี้คือเวลาที่แจกอาหารกลางวัน
ให้กับประชาชนที่เดินทางมาบริเวณพระบรมมหาราชวัง
ก็คือเป็นช่วง สิบเอ็ด โมงจนถึงบ่ายสองนะคะ

ทางกองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานคร
มีการจัดระเบียบเรื่องของการแจกอาหารให้เป็นเวลา

ซึ่งที่ผ่านมาก็มีความเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะ
ส่วนบรรยากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไร

จากคุณรัชตะวันโภชนุกูล
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่สองแล้วนะคะ
ที่ทางกองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานครค่ะ
เริ่มมีการปรับเปลี่ยนเวลาในการแจกจ่ายอาหาร

แจกจ่ายอาหารให้กับประชาชน
ที่เดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพ

ที่บริเวณท้องสนามหลวงออกเป็นสามช่วงเวลาด้วยกัน
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ
หลังจากที่กองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานคร
ปรับเวลาการแจกจ่ายอาหารของเหล่าจิตอาสา

ได้แก่ หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา

และ สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา

ด้านตัวแทนจิตอาสาจากกองทัพบก

เผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า

แม้จะมีประชาชนบางคนไม่เข้าใจอยู่บ้าง

รวมถึงเก็บทำความสะอาดพื้นที่ที่รับผิดชอบ
ซึ่งจะทำให้ประชาชนมั่นใจในความสะอาด
และความปลอดภัยของอาหารที่นำมาแจกจ่ายมากขึ้นค่ะ สามารถควบคุมอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะได้จัดของเราเป็นรอบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เหมือนจำนวนของที่เรานำมามอบให้ก็คือเพียงพอ เพียงพอค่ะใช่ค่ะเราก็จะแจกให้จนหมด

ได้เปลี่ยนเส้นทางการเข้าถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จากประตูวิเศษชัยศรีที่เปิดตั้งแต่ สี่ นาฬิกามาเป็นประตูมณีนพรัตน์
เนื่องจากภายหลังเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีนั้น
ประตูวิเศษชัยศรีจะเปิดให้เป็นทางเข้าชมวัดพระแก้วสำหรับนักท่องเที่ยว

ซึ่งที่ผ่านมาสถานการณ์เป็นไปอย่างเรียบร้อย
เนื่องจากมีตำรวจท่องเที่ยวคอยให้คำแนะนำ
รวมถึงช่วยอำนวยความสะดวกอย่างทั่วถึง
โดยคาดว่าในวันนี้จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ

คนค่ะ นักท่องเที่ยวเนี่ยเราก็จะประชาสัมพันธ์ว่า
ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะเข้าประตูวิเศษ
ถ้าเป็นผู้ที่จะมาสักการะพระบรมศพ
ก็จะเข้า ทางประตู มณีพรัชนะฮะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทยก็จะเข้าทางประตูสวัสดิโสภา
ในส่วนของนักท่องเที่ยว ที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยเนี่ยฮะ
ไม่ว่าจะเป็นบริเวณทางสนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิเองเนี่ย

ให้เขาเข้าใจในเรื่องของการที่จะต้องมา
ถ้าเกิดจะต้องมาดูพระบรมราชวังครับ

อย่างเมื่อวานก็ประมาณ แปดพัน คนครับ แปดพัน คน

ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ฝากย้ำเตือนประชาชน
เรื่องการแต่งกายสำหรับเข้าถวายบังคมพระบรมศพ

โดยขอให้แต่งกายด้วยชุดสีดำสุภาพ
สวมรองเท้าหุ้มส้นสีดำ งดสวมหมวกและแว่นกันแดดในพื้นที่ค่ะ
ภาพรวมจนถึงขณะนี้นะคะยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีค่ะ
และสำหรับประชาชนที่เดินทางมาเข้าถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่มีความไม่พร้อมเรื่องของเครื่องแต่งกายนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าที่บริเวณท้องสนามหลวงนั้น
จะมีจุดให้ยืมเสื้อผ้าสีดำสุภาพและรองเท้าสีดำสุภาพนะคะ
ของทั้งสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรีด้วยค่ะ รัชตะวันโภชนุกูล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากบริเวณท้องสนามหลวง